ส้มโอมือเหรอส้มโอมือ
ส้มโอปกติแล้วรูปร่างเขาก็จะเป็นกลม ใช่มันต้องใหญ่กลมอย่างนี้ไง
แต่ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่เนี่ย

นี่เหมือนผมนึกว่าพริก ไม่ใช่พริกนี่ส้มโอจริงคุณ

ใช่ค่ะเป็นรูปร่างแบบแปลกนะมันก็จะมีความดูเหมือนแบบประหลาดนิดนึง
ดูคล้ายนิ้วมือเขาเรียกกันอีกชื่อนึงว่า

ส่วนภาษาจีนก็คือฟอร์โซ
ความหมายก็คือนิ้วพระหัดของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ
คนไทยก็เรียกส้มโอมือหรือว่าส้มมือ
เขาบอกว่าเป็นส้มที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่งเลยทีเดียว
แปลว่าอะไรอะ

ประมาณนั้นแหละส้มนิ้วเนี่ยเห็นไหม

แต่พอดูไกลผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นพวกพริกยงพริกหยวก

คุณลองสังเกตดูดีลักษณะของผลเนี่ยมันจะแปลกกว่าส้มพันธุ์อื่น
ก็คือจะมีรูปร่างที่เรียวยาวส้มปกติกลมแต่อันนี้เรียวยาว
แล้วห้อยลงมาเป็นแฉกคล้ายกับนิ้วมือขนาดใกล้เคียง
หรือว่าดิฉันว่าขนาดใหญ่กว่านิ้วดิฉันแน่นอนนะคุณ
ความยาวเนี่ยน่าจะยาวประมาณสิบสองนิ้วค่ะพอสุกนะมันจะมีสีเหลืองสด
คือตอนนี้มันยังเริ่มแบบเขียวอมเหลืองอยู่
ถ้ามันสุกมันจะเหลืองเลยคุณเหลืองแบบเหลืองสดเลย
เนื้อแห้งไม่ชุ่มน้ำมีกลิ่นหอมคล้ายมะนาว

ใช่เขาก็จะนิยมนำมาทำเป็นยาดมส้มโอมือเครื่องหอมต่างผสมน้ำยาทำความสะอาด

แต่ว่าอาจจะนำเปลือกมาผสมอาหารให้มันแบบเป็นกลิ่นอะไรประมาณ

ใครอยากจะเห็นส้มโอมือก็แวะไปชมกันได้นะคะ
ที่นี่เขาปลูกอยู่จัดแสดงอยู่ด้วย
หลักคือเขาเอากลิ่นของมันมาทำอาหาร
ใช่มาประกอบอาหารหรือว่านำไปแปรรูปเป็นพวกเครื่องหอม
เพราะว่ากลิ่นของเปลือกส้มโอเนี่ยมันจะแบบหอม
แล้วก็รู้สึกสดชื่นเวลาเราดมไป
ดมแล้วก็รู้สึกดีสดชื่นนั่นเองนะครับ